มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อีกหนึ่งคนที่เป็นพยานฝ่ายครูปีชาก็คือฟ้า
เดินทางไปที่ศาลวันนี้นะครับ
ฟ้องตำรวจสิบเจ็ดนายฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้า

พร้อมด้วยนายสุกิตภูลศรีเกษมเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือต่อสาร
อาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ฟ้องตำรวจสิบเจ็ดนายแล้วก็นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

โดยยื่นฟ้องพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์จำเลยที่หนึ่ง
ผลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบรามเป็นจำเลยที่สอง
ผลตำรวจตรีวรวัตรวัฒนครบัญชาครับ
พร้อมกับชุดสืบสวนทั้งหมดในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กักค้างนวงเหนียวทำให้เสียสิทธิ์แล้วก็เสรีภาพ
และทำพยานหลักฐานเท็จเพื่อแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษ
ส่วนนายอาจริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ถูกฟ้องเอาผิดฐานสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ฟ้าบอกว่าวันนี้มายื่นฟ้องตำรวจ
จากว่าวันที่สิบห้ามีนาคมเดินทางเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการป้องกันและปราบรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีหรือบท
ข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ซึ่งตำรวจใช้เวลานานถึงสิบเอ็ดชั่วโมงในการสอบปากคำ
แล้วก็ต้องควบคุมตัวที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
แต่กลับถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำและให้รับเป็นพยานในคดีหวยสามสิบล้าน

ซึ่งมองว่ากระบวนการนี้ไม่ถูกต้อง
จึงต้องการจะยื่นฟ้องร้องกับตำรวจที่ทำคดีนี้ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
พร้อมยืนยันว่ามีพยานหลักฐานในการต่อสู้คดี
การกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
พยานบุคคลที่ยืนยันได้ว่าไม่ได้เป็นคนนำเข้า
เผยแพร่ข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะนั้นเดินทางไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมกับปอท
ฟ้าเองก็บอกว่าไม่กังวลเนื่องจากว่ามีพยาน
ซึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันได้
ไปฟังเสียงของฟ้าหน่อยครับ
คอมนะคะแต่ว่าพี่โดนเอาไปสอบอีกคดีหนึ่งคือหวยสามสิบล้านและให้เซ็นเป็นพยานด้วยไอ้เรื่องนำเข้าเนี่ย
บอกเลยนะว่าไม่ใช่พี่แน่นอนวันที่หนึ่งมีนานี่ไม่ใช่พี่แน่นอนพี่ปฏิเสธเลยแล้วแนลนั้นไม่ใช่พี่แน่นอนค่ะพี่ถูกใส่ร้าย คือถูก ตอนแรกพี่จะไปแจ้งความแล้ว

แล้วก็พอดีเป็นข่าวก่อน
พี่ก็เลยยังไม่ได้แจ้งความไปที่สอนอบางกอกน้อย